สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะหลายพื้นที่ยังคงจมอยู่ใต้น้ำค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าถ้าหลังจากนี้อีกสองสัปดาห์
ไม่มีฝนตกลงมาซ้ำเติมนะคะอาจจะสามารถระบายน้ำออกได้หมดค่ะ
โดยสภาพอากาศโดยรวมสัปดาห์นี้นะคะฝนเริ่มลดลงเล็กน้อย
คุณผู้ชมตกราว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเนื่องจากปัจจัยต่างๆค่ะ
ที่ทำให้เกิดฝนมีกำลังอ่อนลงนั่นเอง
ส่วนพื้นที่นะคะที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือพื้นที่ริมรุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะ
บริเวณไหนที่ไม่มีเขื่อนกั้นน้ำจังหวัดไหนนะคะที่ไม่มีเขื่อนกักเก็บน้ำ
ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอาจจะเกิดน้ำล้นตลิ่งได้
เพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
ค่ะในขณะที่สถานการณ์พายุนะคะที่มีข่าวหรือว่าจะมีพายุพัดเข้าประเทศไทยของเรา
ลูกเนี่ยไม่เป็นความจริงค่ะคุณผู้ชม
แต่ประเทศไทยของเรามีโอกาสที่จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาสลายตัวบริเวณพื้นที่ของภาคอีสานนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นยังคงต้องจับตากันต่อ
ไปค่ะ ส่วนพื้นที่ไหนนะคะ ที่เสี่ยงนะคะ เกิดน้ำท่วมต้องรีบยกของขึ้นที่สูงค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีน เพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมแม่น้ำเหลืองแม่น้ำสายสำคัญของประเทศจีนค่ะ
จากมณฑลหลายมณฑลคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นมณฑลสานซีแล้วก็มณฑลเหอหนาน
ที่ก่อนหน้านี้ประสบกับน้ำท่วมครั้งใหญ่มาแล้วค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ